ชุ่มชื่นชุ่มชื่น ชุ่มชื่นหัวใจค่ะคุณผู้ชม

นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโค้งสุดท้าย

มีพิธีบวงสวงไอ้ไข่ที่วัดหลายแห่ง

วัดป่าสว่างธรรมอำเภอพิบูรรักษ์

หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกติดปากกันนะคะว่า
วัดสิริพรของนักร้องหมอลำ

แล้วก็นักเสี่ยงโชคไปรวมตัวกันค่ะ

ก็มีการทอดผ้าป่าจากชาวบ้านที่อำเภอประจักษ์ด้วย
ยอดเงินรวมนี่นะอยู่ที่

เสี่ยงดวงกันตามความเชื่อนะคะพ่อค้า

ก็มีเลขหลายตัวด้วยกันที่ชาวบ้านมาบอก
แล้วก็เอามาจากรูปปั้นไอ้ไข่

สิริพรบอกว่าอาจารย์นำชัย

ที่สระแก้วเป็นผู้มอบรูปปั้นไอ้ไข่มาให้หวังให้
บ้านเนี่ยไหว้ขอโชคขอลาภแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจด้วยค่ะ มีไอ้ไข่ที่ไหนที่นั่นคึกคักครับไม่ต่างจากที่วัดโคกกระต่ายอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีครับ
ชาวบ้านแห่เข้าร่วมพิธีบวงสวง

เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับที่นำมา
ไว้บนสาราอเนกประสงค์โดยมี
ทศพลหิมพานราชาเพลงแหล่

ร่วมงานด้วยนะครับบรรยากาศเป็นไปอย่าง

ต่างใจจดใจจ่ออยู่กับเลขปลาย
ประทัดสิครับหวังจะนำไปเสี่ยงโชค
วันนี้แหละ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ

บอกว่าเลขปลายประทัดนั่นหรือ

อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ

แหมคิดถึงรูปปั้นอยู่เออ
รูปปั้นแกะสลักไอ้ไข่สร้างโบสถ์

มันคือมันคือความขังแล้วขังอีก

เอาไม้ตะเคียนมาแกะสลักเป็นไอ้ไข่อีก

นายสำรวนอ่อนดีประชาสัมพันธ์ของวัด

แกะสลักไอ้ไข่เขาบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยนำมาถวาย
หลังถูกรางวัลได้เงินเป็นหลายแสนบาท
ก็เลยเอารูปปั้นไอ้ไข่แกะสลักจากต้นตะเคียนมาถวาย

มีตัวเลขปรากฏอยู่บนรูปแกะสลักของไอ้ไข่ขึ้นมาเอง

เพราะว่าตอนที่ทางวัดรับเอาไว้ไม่มีตัวเลขนี้ปรากฏขึ้นมานะ
นี่นี่ ใช่ไหม ใช่ไหมเออครับ เนี่ยเหรอเดี๋ยวนะ จ้องก่อนนะจ้องก่อนนะ
บอกไม่มีตอนเอามาไม่มีก็เลยเป็นเรื่องแปลก
ใครจะมองเป็นอะไรเขาบอกว่าแล้วแต่บุญภาวาสนาทรง
แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมด้วยนะ นะครับ
ทีนี้ทางด้านของนางสาวไพรินอินทะอุดมอายุยี่สิบหกปีนะฮะ
คนที่ไปกราบไหว้เธอคนนี้เขาบอกว่า
คือก็มาแก้บนมาแก้บนหลังจากที่ขอไปแล้วได้สมใจ
คราวนี้ก็เสี่ยงทายในการล้วงลูกปองจากหาย
แล้วก็จุดประทัดก็ได้เลขเด็ดไปสมใจเดี๋ยวเธอจะล้วงให้ดูได้อะไรไป
เธอก็ล้วงล้วงไปผมไม่รู้ต้องล้วงกี่เลขอะนะ
อยากได้สองเลขก็สองอันนะเนอะ
อยากได้สามเอานี่แหละเออตามนั้นเลยฮะ
ขณะที่แม่ค้าลอตเตอรี่เองก็บอกว่าขายดีจังเลยเลขงวดนี้
แต่ขายดีเลขอะไรบ้างไปฟังคุณป้าคนนี้หน่อย
สุดแท้แต่เขาจะได้เลขอะไร

แปดเก้าเก้าแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งตอนนี้ อ่า แปดเก้าเก้าแปด หนึ่งหนึ่ง
เนี่ยเราว่าเลขของคุณป้าบอกมาเดี๋ยวไปโดนใจใครหลายคนนะ ก็เป็นอะไรเมื่อกี้

เดี๋ยวพอออกปั๊บเช็คอาการกัน ครับ

ดอนใหญ่อยู่ที่ลำลูกกาปฐุมธานีค่ะ

ชาวบ้านเขาไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ไข่
ไหว้ขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระสามดี

ประกอบไปด้วยหลวงพ่อดอนใหญ่ดี

ส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่นำไปเสี่ยงโชคด้วย
โอ้โหแดงชัดไหมล่ะคะ
เออ นางสาวดาราพุ่มประสบอายุ ห้าสิบห้า ปีชาวบ้านเขาบอกว่า
งวดที่แล้วเนี่ยนะเขาก็มาไหว้ขอโชคขอลาบนี่แหละ

เพื่อนซื้อตามเธอก็โชคดีกันไปทั่วหน้า

เพื่อลุ้นโชคกันอีกงวดค่ะ

เอาละครับไปต่อกันที่วัดหนองขานางท่าตะโกนครสวรรค์ครับ
ประชาชนมากันหลายร้อยคนทีเดียวนะครับ

เริ่มจากแยกค่ายจีรประวัติในตัวเมืองนะครับ

จนถึงวัดเนี่ยรวมระยะทางเกือบร้อยกิโลเมตรทีเดียวนะ
นอกจากนี้ยังมีพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคล
พระพุทธชินราชแล้วก็หลวงปู่ทวดด้วยนะครับ
ซึ่งทางวัดเชื่อว่าไอ้ไข่จะนำความเจริญมาสู่หมู่บ้าน
และช่วยให้ทำมาค้าคล่องสร้างรายได้
ให้ชาวบ้านได้ดูแลครอบครัวกันไป
คุณผู้ชมครับการบวงสวงครั้งนี้มีการจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัด

ส่วนชาวบ้านบางคนก็ไปจับจ้องนะ
ที่เลขทะเบียนรถบรรทุกที่แห่รูปปั้นไอ้ไข่มาที่วัดเนี่ย
ก็คือเลขทะเบียน แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก นะครับ
บอกแล้วว่ามีไอ้ไข่ที่ไหนนะฮะ

โอ้โหถึงกับทำเสื้อไอ้ไข่เลยเนอะ